เนี้ย สวัสดีค่ะ
รู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษรามาแล้วค่ะ
พร้อมแล้วสำหรับบริการซักอบ
ไม่รีดนะเฉพาะซักอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ฝนมาแบบนี้จะตากอยู่ที่บ้าน
เมื่อไหร่จะแห้งจ๊ะมามามา
มาใช้บริการที่นี่ซะนะคะเพราะช่วงนี้ฝนเยอะจริง
มมรสุมตะวันตกเฉียงใต้หรือว่าลมมรสุมประจำฤดูค่ะ
พาเอาความชื้นเข้ามาและบวกกับหย่อมความกดอากาศต่ำอยู่ตรงนี้

แหมก็เกิดฝนสิคะเอาประมาณนะ หนึ่งถึงสอง วันนี้แน่นๆหนักๆไปเลย
แต่ถามว่าเกิดจากพายุมาวาที่ก่อนหน้านี้เขาบอกว่า

นี่ ไปแล้ว ไปไปขยับไปก็ไม่ถึง
เขาจะขึ้นไปด้านบนแถวเกาหลีใต้
รวมถึงทางตอนใต้ของประเทศญี่ปุ่นคือจะไม่เข้ามาประเทศไทยแล้วอะค่ะ
เอาเป็นว่าเขาไม่ได้ส่งอิทธิพลที่ทำให้ฝนตกนะแต่เป็นฝนประจำฤดูของเราเองแหละช่วงนี้
เช้าเช้าฝนทั่วไทยเนี่ยแทบจะไม่มีมามีช่วงบ่ายค่ะ
เต็มไปหมดเลยอะคุณผู้ชมฝนช่วงบ่ายเนี่ยเกิดขึ้นที่ภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้
พอภาคใต้มีฝนแบบนี้คลื่นก็ต้องระมัดระวังตามไปด้วยนะคะโดยเฉพาะฝั่งอันดามันฝั่งเนี้ย
คลื่นสูงได้มากกว่าสามเมตรเลยนะคะเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งไปจนถึงช่วงสุดสัปดาห์
ส่วนอันดามันก็ไม่น้อยหน้าถ้ามีฝนนะจุดนั้นสูงได้มากกว่าสองเมตร
อุณหภูมิพอมีฝนเข้ามาแบบนี้ค่ะก็พื้นที่ที่มีฝนไม่ร้อนมากนะ
แต่ถ้าพื้นที่ไม่มีฝนอย่างเช่นภาคเหนือกับภาคอีสานตอนบนสี่สิบองศาเซลเซียสเหมือนกันนะคุณผู้ชม